คือพ่อเนี่ยเขาก็เหมือนไปกู้หนี้ยืมสินมา

แล้วพอสร้างบ้านเนี่ยแน่นอนพอพ่อติดคุก

ตอนนั้นถึงขั้นว่าต้องไปขอข้าวพระกิน

พระบอกจะบ้าเหรอเป็นผู้หญิงเป็นไม่ได้

แล้วหนูก็นั่งอยู่หน้าวัดประมาณสามวัน

บ้านไปเดี๋ยวเอากับข้าวไปแขวนให้ที่บ้านทุกวัน อืม

สองขาเลยแล้วก็มี แขน หนูคิดว่า หนูควรตายใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นหนูคิดว่าหนูจะตายแล้ววันที่หนูคิดจะฆ่าตัวตาย
หนูร้องไห้จนหนูไม่เคยรู้เลยว่า
มีลุงขอทานคนนึงเนี่ยเขาเห็นหนูมาตลอด

เขาก็ใส่แบบเหมือนนั่งอยู่ไม้กระดานมีล้อ

หนูทำไมคิดจะฆ่าตัวตาย

บอกหนูอยากตายหนูไม่อยากอยู่แล้วหนูไม่รู้จะทำยังไง
หนูดูลุงนะลุงไม่ได้พิการตั้งแต่กำเนิด
ลุงโดนรถชนแต่ลุงมีลูกมีเมียแล้วลุงอายุเท่าไหร่
แล้วหนูอายุเท่าไหร่หนูมีมือมีเท้าครบไหม
ทำไมหนูถึงคิดจะตายถ้าหนูตายไปแล้วพ่อแม่หนูทำยังไง
หนูยังมีโอกาสอยู่บนโลกใบนี้ทำสิ่งดีๆตั้งเยอะ
หนูเหมือนโดนคนตบหน้าพี่หนูแหม่มว่า
ทำไมโง่จังทำไมคิดไม่ได้อะ
นี่เขาพิการเขายัง สู้แล้วทำไมเราไม่สู้ เขายังอยู่
ตั้งแต่วันนั้นคือหนูลุกขึ้นมาทำทุกอย่างในชีวิตแบบอย่างบ้าระห่ำ
ขายของขายอะไรใครให้ทำอะไรหนูทำหมดเลย

ถือว่าจุดนั้นเป็นจุดพลิกผันของชีวิตที่ทำให้เราอยู่ใช่ค่ะ

พับถุงขายค่ะหนูพับถุงขายฮะ

ว่ารับสมัครประกวดดาราทอง

เขียนไปสมัครเลยแล้วก็ส่งรูปถ่ายนักเรียนนะคะ
สองนิ้วแนบไปเขียนจดหมายพร่ำพรรณนาไปว่า

ไม่ได้อยากเป็นดาราอยากได้รถแล้วอยากเอารถมาขาย

ของมูลค่าล้านกว่าบาทตอนนั้น
ก็เขียนไปหลังจากนั้นเขาก็เขียนจดหมายติดต่อกลับมา

นะคะก็เขียนกลับมาปุ๊บเราก็ไปประกวดชนะได้ที่หนึ่ง

ร้องเพลงเดินแบบเล่นละคร

มันเป็นดาราได้เลยไหมวันนั้นน่ะ
เป็นนักแสดง เป็นนักแสดงค่ะ เขาให้หนูเป็นนักแสดง นักร้องล่ะ

อ เพราะหนูรู้ตัวว่าศักยภาพของเราไม่สามารถร้องเพลง ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นอายุสิบห้าค่ะ สิบห้า

งานแรกที่เราได้ทำแล้วสร้างชื่อเสียงคือ
ภาพยนตร์ค่ะ เรื่อง ล่องจุนขอหมอนใบนั้นที่เธอฝันยำหนุน เป็นหนัง

เปลี่ยนเลยค่ะ เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยตุ๊กตาใช้คำว่าหน้ามือเป็นหลังเท้า
จากคนที่แทบจะไม่มีอะไรกิน แม้กระทั่งแบบ อืม
เราเคยลำบากถึงขั้นว่าเราอยากกินไก่ย่างแค่ไม้ละสองบาทเรายังไม่มีตังค์ซื้อ

มันไม่กัดค่ะหนูก็บอกไปเลยนะไปเลยนะไปเลยนะหนูพูดอย่างเงี้ย

ก็หนูก็ไม่รู้แล้วมันก็เดินไปแล้วหนูก็ไปไปไปเอามาเสร็จหนูก็มาล้างน้ำคนเรา มันทำได้ทุกอย่าง
ใช่ ค่ะ มันหิวจริงๆค่ะแล้วก็แบบ มัน หิวอะ
พ่อแม่จะไม่มีทางซื้อสิ่งนี้สิ่งที่หนูได้กินบ่อยเลยตอนเด็กคือน้ำมันหมู
ที่เขาเจียวแล้วเอามาลาดข้าวแล้วก็ใส่น้ำปลา
แค่นั้นเองที่หนูจะได้กินบ่อยที่สุดกับคลุกข้าว
ราศีไหนในปีนี้ฮะจะต้องลำบากตรากตรำกว่าปกติ
คำว่าลำบากตรากตรำเนี่ยจะเกิดขึ้นกับคนไหนรู้ไหม
กับคนที่ไม่รู้จักบุญกิริยาวัตถุสิบประการ
บุคคลผู้ไม่ทำทานแต่ราศีไหน
แม้ว่าทำทานแต่ผลแห่งทานนั้นยังไม่ส่งผล
มันอาจจะต้องเหนื่อยอยู่ในปีนี้ตลอดทั้งปีต้องอดทน
ก็คือชาวราศีพฤศพกับชาวราศีพิจิกษ์
เนื่องจากว่าราศีพฤศพถูกดาวเสาเล็ง

ยศศักดิ์อัครฐานให้ทายอาทิตย์รูปจริตให้ทายจันทร์
กล้าแข็งขยันในทางคารเจรจาอ่อนหวานในทางพุทธ
ปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพระหัสโภคสมบัติให้ทายสุข
โทษทุกข์ให้ทายเสา ดาวเสาทับพิจิกเล็งพฤศพ
เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นโทษและทุกข์
มันจึงเป็นวิบากแห่งชะตากรรมที่ต้องต่อสู้
บางคนมีผ่อนบ้านผ่อนรถ มีหนี้มีสิน
มีภาระธุระมากมายมีเรื่องมากมาย
อืม เพราะฉะนั้นตัวของ ตุ๊กตาก็อยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องตรากตรำ พอสมควร อืม
แต่อย่างหนึ่งนะ ขอให้มีหวัง
คุณที่ถูกว่าตากตรำลำบากพฤศพพิจิกอย่าท้อแท้
มีหวังมีกำลังใจและทำทานต่อไป
โดยไม่ถามมันว่าเมื่อไหร่จะเกิดผลลัพธ์ไม่ต้องถาม
ทำต่อไปจนถึงกลางปีหกสิบพศสองพันห้าร้อยหกสิบ
หลังจากนั้นผลจะเกิดขึ้นมากมายเหมือนฟ้าหลังฝน
ชีวิตเปลี่ยนไปเมื่อเป็น ดารา ค่ะ

หนูให้พ่อแม่หยุดทำงานตั้งแต่หนูอายุสิบห้า
หยุดเลยแล้วบอกพ่อแม่ว่าถ้าหนูไม่มีปัญญาเลี้ยงพ่อแม่เนี่ย

ขอใช้ความสามารถที่มีก็เลยจัดการว่า
ขอให้เขาหยุดทำทุกอย่าง ตั้งแต่วันนั้นตั้งแต่วันนั้น

แต่อย่างที่บอกว่าดวงคนเรามันไม่ใช่จะเอาดีทางด้านการเป็นดารา
ทั้งๆที่มีโอกาสมาให้หมดแล้ว ค่ะ
ก็ไปไม่ถึงฝั่งกับอาชีพนักแสดง
คือในดวงเนี่ยนะมันมีดาวดวงหนึ่งคือดาวสุก
ดาวสุกเนี่ยมันไปอยู่ในเรือนราหู

คือดวงชะตานี้คล้ายกับดาราท่านหนึ่งนะคุณปุ๊กกี้หรือใครเนี่ย
คือเราไม่รู้เรื่องของตุ๊กตานะว่า

ความรักผู้ชายหรือจะมีเหตุอะไร
มันทำไมให้ทางที่เดินไปสู่ความเป็นดาราเนี่ย
มันถูกเตะตัดเออใช่มันมันถูกเตะตัด

สาเหตุหนึ่งคือหนูหมดสัญญาแล้วหนูไม่ได้ต่อสัญญา
พอไม่ได้ต่อปุ๊บเนี่ยหนูก็จะรับงานอิสระมากขึ้น
พอหนูรับงานอิสระเนี่ยก็มาหันเอาดีทางพิธีกร
แล้วก็การเป็นดีเจหรือว่านักจัดรายการวิทยุ
เพราะว่าหนูเป็นดาราคนแรกอันนี้ต้องบอกว่าแรกจริง
ที่จัดรายการวิทยุเพลงลูกทุ่ง

ที่เขาไม่มีปุ๊บเนี่ย เขาก็มาหลอกเรา

จนกระทั่งกำลังจะหมดอายุความ สิบ ปีอะค่ะ
มีความหนูก็ไปคือช่วยตำรวจทำงาน
ด้วยความหวังดีอะไรก็ได้ให้ตำรวจไปจัดการสืบมาปุ๊บรู้ว่าอยู่ที่ไหนก็เอาตำรวจพาไป
ปึ้งไปด้วยกันเลยตามจับเห็นภาพจริงเลยค่ะ
เรียบร้อยจับได้ก่อนหน้าจะหมดอายุความสิบวัน

ถ้าหนูไม่ชนะคดีความหนูจะไม่สามารถ
ใช่หนูก็เลยต้องพิสูจน์ตัวเองว่าไม่ได้เป็นคนทำ
ก็เอาเนี่ยผลที่เราชนะ
ราศีไหนจะมีหนี้มีสินแบบไม่รู้ตัวเอง
คือการที่ไม่รู้ตัวเนี่ยนะมันมีนะ
ถ้าเป็นในห่วงช่วงระยะเวลาที่จะคิดผิดทำผิดเนี่ย
ในห่วงประมาณสัก เดือนกุมภาพันธ์ปีนี้จนถึงประมาณเดือนสิงหาคมปีนี้เช่นเดียวกันเนี่ย
ระหว่างประมาณครึ่งปีกว่านิดเนี่ยกุมภาถึงสิงหาเนี่ย
มันจะเกิดขึ้นคนเกิดราศีมังกร
คือดาวกระดุมพระก็เป็นมรณะคือราหู
ดาวพฤหัสบดีก็เป็นมรณะคือพินทุบาท
รวิภุมะทั้งโสราปัญจแก่ลัคนาพุทธเก้าจันทร์กับชีวาเป็นแปดสุขเจ็ดอาจารย์เจ้าวรนิรันดร์

ทำไม่รู้ตัวทั้งเรื่องอะไรรู้ไหม
บางทีเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนิติกรรมสัญญา
บางทีเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกรมสรรพากรหรือระบบภาษี
ที่ทำผ่านบัญชีแล้วบัญชีทำผิดพลาดหลายเรื่องมากเลย
มันจะเป็นเหตุเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในราศีมังกรต้องระวัง
จะมีโอกาสเป็นหนี้เป็นสินหรือมีทำให้สูญเสียรายจ่าย
สูญเสียรายได้ที่โดยไม่รู้ตัว

เป็นคนหนึ่งที่มีความรักแล้วเงียบมาก

จริง ๆ ไม่ใช่ปิดบัง แต่ไม่มีใครถาม

ดูเป็นคนปากตรงๆ ดูเป็นคนแรง

ดาวสุกในพื้นชะตาอยู่ในเรือราหู

ถ้าดาวสุกคือดาวความรักคือโลกีวิสัย

หรือการผูกมัด
แปลว่าถ้าตุ๊กตาในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย

อยาก อยากกระชากความเป็นสาว

คือเป็นคนที่มีวิบากรรมข้อนี้นะ

เคยเล่าดิ เคยโดนข่มขืน ไม่เคยโดนข่มขืน
แต่ว่าตั้งแต่เข้าวงการอายุสิบห้า มีแต่คนมาชอบ

ไปบอกชื่อเขานะ ไม่บอกไม่บอกไม่บอกโทรเข้ามามาเฝ้าที่หน้าบริษัทที่
เราทำงานอยู่ จะขอเลี้ยง คือแบบมาเฝ้าแบบหื่น เพื่อ
คือรู้เลยอะแบบ ถ้าถ้าไปนอนด้วยคืนนึงได้แสนนึงอย่างนี้เลยหนูรู้สึกว่าดูถูกเพราะสำหรับหนูนี่คือด้วยความที่เป็นคนแบบนี้ ทำไม
ค่ะพี่หนุ่มแหม่มดู ศักดิ์ศรีนี่คือแบบโกรธมากเลยนะมาดูถูกอะไรอย่างเงี้ยไม่เออ

อันนี้แบบนึงนะ อีกแบบหนึ่งคือ ทุกวันนี้
เออรักด้วยเกียรติยศศักดิ์ศรีรักด้วยหัวใจที่รัก
มันก็ไม่ได้ดูแลให้ดีและรับผิดชอบในความเป็นไป

เพราะไอ้ที่แบบยอมรู้สึกดีด้วย
มันก็ไม่มีบารมีฐานะอะไรที่จะเลี้ยงดูได้

อย่างนี้นะเจนี่เจอทุกอย่าง

ไม่เห็นมีใครโสดสักคน เออ แล้วก็เออเออเออ
มีแบบมีนักแสดงหรือมีใคร
ก็ส่วนมากมีเมียแล้วไม่ค่อยมีใครที่แบบโสดมา
แล้วมีใครเป็นชอบหนูเป็นตัวเป็นตนไหม

ไม่เคยหนูไม่เคยคบใครแล้วปกปิดอะไม่เคย

ส่วนมากหนูจะได้จะคบกับคนธรรมดาซะ มากกว่า จะได้
ถ้ามีดาราก็จะมีอยู่แค่คนเดียวแล้วก็ไม่เคยมี
ก็ไม่ได้ ใช่ใช่ แล้วแฟนคนปัจจุบันนี้แหละฮะ
แฟนคนปัจจุบันนี้เป็นเพื่อนก่อนต้องเล่าก่อนว่าเป็นเพื่อนกันมาสิบปี
แล้วมันเหมือนกับอยู่ก็เฮ้ยเรารู้สึกผูกพันในความเป็นเพื่อน
แล้วก็มันเหมือนเห็นเห็นนิสัยเห็นความเป็นตัว เออเป็นตัวตนทุกอย่างโดยที่ไม่ต้องมานั่งเฟกว่า รู้จักกัน

ก็เพิ่งเป็นแฟนได้เออเป็นแฟนกันมาตอนนี้สามปีเข้าปีที่สี่
ไม่ได้โป๊งปิ๊งคือเกิดจากความเป็นเพื่อน
เกิดจากความเป็นเพื่อนแล้วก็ความผูกพันความเข้าใจ
แล้วก็เวลาที่เรามีปัญหาเนี่ยคือเขาอยู่ข้างๆเรา คอยคอยเคลียร์ปัญหาอืม

คือดาวความรักไปอยู่ในมุมพันธุ
มันไม่ได้บอกเรื่องเปิดเผยหรือไม่เปิดเผย

มันก็จะมีวิบากกรรมให้มีปัญหา

หรือไม่เอาแค่ครึ่งเดียว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยต้องรักตัวเองให้มากตัวเรา ค่ะ
คนที่เป็นคู่รักที่แท้จริงเมื่อเข้ามาจะต้องเป็นคน
รักบ้าน รักครอบครัว รักรถ อยากซื้อบ้านแต่งบ้านทำกับข้าวเป็นดูเนี่ยคือคู่แท้

เออเขาก็เป็นคนที่แบบหมายถึงว่าเรื่องรักบ้านรักรถแล้วก็เป็นคนชอบทำกับข้าว ใช่เป็น อืม หรอ
แล้วก็เป็นคนในวงการบันเทิงนี้ด้วย
เคยเป็นดีกว่าค่ะ เพราะว่าเขาออกจากวงการมานานแล้ว คือเมื่อก่อนเป็นนักแสดงอยู่ยูมานะคะ
แล้วก็เป็นนักคาราเต้ทีมชาติ

รู้จักจากการที่ไปจัดรายการวิทยุด้วยกันเนี่ยแหละ

แรกแรกเหมือนมีต้องมีแฟนเนี่ย

หนูเหมือนไก่แก่แม่ปลาช่อนมากเลยนะ

แต่คนคล่องมันมักจะ ไม่ค่อยสมหวังเรื่องความรักนะ

เพราะว่าเราคุยกันว่าเรามีความคิดเหมือนกันว่า
ถ้าเรารักกันทำไมต้องเอางานแต่งงานมาเป็นเครื่องผูกมัด
เพราะว่าถึงแม้ว่าแต่งงานกันแต่ถ้าหัวใจไม่อยู่ด้วยกัน

คิดแบบนี้ก็เลยตัดสินใจว่าเราอยู่โดยที่ไม่แต่งดีกว่า คิดถูกแล้ว
คิดถูกแล้วคิดถูกแล้ว ถ้าเป็นเรื่องของดวงอะเขาคิดแบบนี้ อย่าไป
แต่งดวงนี้พอแต่งเจ้ากรรม

ห็นแต่ง อ้าวเล่นมัน เออใช่ จริงๆ มันมีความ สุข มีความสุขอีกแล้วเหรอโอ้โห เออเอ๊ะ ตกลง เจ้ากรรมนายเวร เออเจ้ากรรมนายเวรนี่ ว่าง เจ้ากรรมนายเวร นี่มันก็ ว่างเนาะ ทำไม ทำไมหนูดูมีเจ้ากรรมนายเวร เยอะจังเลยคะอาจารย์ลักษณ์

ใช่อาจารย์หนูทำบุญเยอะทำทานก็เยอะ

โอ้โหล่าสุดเพิ่งไปบวชมาสิบวันค่ะ

คำว่าปุตตะเป็นมรณะเนี่ยถ้ามีลูกก็หลุด
ทีนี้ดีว่าเป็นตุ๊กตาถ้าเป็นคนอื่นอาจารย์จะถ่ายอย่างนี้
ปุตตะเป็นมรณะแปลว่าทำแท้ง
ปุตตะเปรมรณะแปลว่าท้องนอกมดลูก

คนท้องมดนอกมดลูกจะต้องไปถึงเวลาหนึ่งต้องไปเอา ออก จะต้องเอาออก

อีกประการหนึ่งคือมีลูกแบบเป็นความลับ
มีก็ไม่มีใครรู้เลยเป็นความลับส่วนตัวเป็นความรักลึกลับเลยนะ
หมายถึงดวงชะตาแบบนี้ไม่ใช่ตุ๊กตานะ
คนที่มีปุตตะเป็นมรณะก็ตีความอย่างที่ว่าและสุดท้ายคือมีลูกแล้วเป็นความลับ
ค่ะ ซึ่งตั้งใจไว้ว่าไม่มีลูกค่ะ

เราเห็นเอ่อเรารู้สึกว่า

แล้วเราก็รู้สึกว่าทั้งสองคนเป็นคนชอบทำงานทั้งคู่
แล้วถ้าเราจะมีลูกแล้วเราไม่มีเวลาที่จะดูแลลูก

นะไม่ต้องมีเราก็ไม่อยากมี

เรื่องธุรกิจล่ะคะ ตอนนี้หนูทำ อะไร? ตอนนี้
ตอนนี้คือหนูชอบเกี่ยวกับเรื่องของการความสวยความงามค่ะ
ก็เลยเปิดสอนเกี่ยวกับเรื่องของการนวดยกกระชับหน้า
นวดแล้วหน้าเรียวหน้ายกนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเอง
ทำแต่ว่าทำเงียบมาตั้งนานแล้วไม่เคยบอกใคร
ถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันว่าจริง ๆ แล้วน้องควรทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร
ตุ๊กตาเกิดวันอาทิตย์ทำให้ดาวสุกเป็นกาลีทำทักษา
แล้วดาวสุกเป็นดาวตัวแทนของความรัก
อย่าคิดถึงตัวเองให้เราคิดถึงพ่อแม่
ถ้าเรายังมีพ่อแม่อยู่หรือเรามีคนที่เรารักอยู่
แล้วเวลาที่เราทุกข์ใจหรือเวลาที่เราท้อแท้เนี่ย
พยายามคิดนะคะ อย่าไปมองคนที่เขาดีกว่าเรา
เราจะเกิดความรู้สึกอิจฉา เราจะเกิดความรู้สึกว่าทำไมเราแย่
คุณให้มองคนที่แย่กว่าคุณแล้วกำลังใจคุณจะเกิดโดยที่คุณไม่รู้ตัว